รวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่ามันยังมีอะไรแปลกกว่านี้อีกนะ
พืชแปลกมีอะไรบ้างรีบไปดูค่ะ
ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูพืชที่เกิดมามีสีแปลก
อย่างสีเผือกและที่สำคัญมาพร้อมกับความเชื่อเรื่องให้โชคลาภอีกด้วย
จะมีพืชพันธุ์อะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยครับ
พืชชนิดแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนั่นก็คือต้นมะพร้าวที่เกิดมามีใบสีเผือก
โอ้โหอย่างที่คุณผู้ชมเห็นล่ะครับใบมะพร้าวต้นนี้มีสีขาวเผือก
ต้นมะพร้าวต้นนี้เป็นของคุณตาหมูที่อาศัยอยู่บ้านเลขที่
หมู่สองบ้านโคกรมตำบลจีกแดกอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
โดยคุณตาหมูเขาเล่าว่ามะพร้าวเผือกต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่สองแล้วนะครับ
ที่เกิดขึ้นมาซึ่งมันมีความสูงประมาณหนึ่งเมตร
มีอายุปีกว่าแถมยังเคยมีคนมาขอซื้อแต่คุณตาหมูก็ไม่ยอมขายนะครับ
ก็เพราะว่าเป็นมะพร้าวที่แปลกหายากเลยอยากจะปลูกไว้ดูเองนั่นแหละครับ
อีกทั้งเชื่อว่าเป็นพืชมงคลที่จะนำโชคลาภมาสู่ผู้ครอบครอง
ส่วนชาวบ้านที่ทราบข่าวว่ามีต้นมะพร้าวเผือกเกิดขึ้นมา
ต่างก็พากันเตรียมของเส้นไหว้มาทำพิธีขอโชคลาภจากเจ้าที่เจ้าทาง
และยังมีการจุดทูปเสี่ยงทายอีกทั้งมีชาวบ้านบางรายก็ได้นำแป้งมาลูบที่บริเวณลูกมะพร้าว
เพื่อให้โชคปรากฏตามความเชื่อ
ตามไปดูพืชสีเผือกกันต่อที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาว่ากันว่าที่วัดแห่งนี้มีต้นโพสีขาวเผือก
มากันที่ลานวัดสะพังหมู่ห้าตำบลบ้านเก่าอำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชสีมา
มีกลุ่มชาวบ้านชายหญิงกว่าสามสิบคนกำลังทำการจุดทูบเทียนบูชาต้นโพขนาดเล็ก
ที่มีใบสีขาวนวลเผือกทั้งต้น
อีกทั้งยังมีการนำกระถางทูบเทียนและไม้ไผ่มาล้อมคอกสี่เหลี่ยมให้ต้นโพต้นนี้อีกด้วย
สำหรับต้นโพสีขาวต้นนี้ถูกพบโดยบังเอิญ
ซึ่งพระลูกวัดเป็นผู้พบเห็นและได้ไปบอกชาวบ้านให้เข้ามาดูความแปลก
แต่อย่างที่เราเห็นชาวบ้านไม่ได้เข้ามาดูแค่ความแปลกอย่างเดียว
เขาเข้ามาขอโชคลาภตามความเชื่ออีกด้วย
แถมมีชาวบ้านบางคนแม่ตาดีดีมองไปเห็นโชคจากใบโพ
และได้นำกระดาษกับปากกามาจดโชค
ส่วนชาวบ้านบางคนก็ได้มีการจุดทูปเสี่ยงทาย
จากนั้นก็พากันนำโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปเก็บไว้
เพื่อนำโชคที่ได้ไปเสี่ยงดวงกันตามความเชื่อ เป็นเรื่องความเชื่อนะ